ส่วนช่วงนี้คนหยุดไปเที่ยวเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างเขาปิดนะคะ
ก็ต้องการการเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ยนะคะ
สัตว์เขาร่าเริงค่ะอ่าโดยเฉพาะสัตว์น้ำเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ค่ะพยูนที่ระยองก็ร่าเริงฉลามวานที่กระบี่ก็ร่าเริง
คนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะให้คุณผู้ชมดูก่อนค่ะ

ถามว่าร่าเริงตรงไหนมันติดอวน
ก็คือเขาเข้ามาในพื้นที่ที่เขาไม่เคยเข้ามาไงคะ
แล้วเขาก็มาเจอกับเรือประมงพอดี
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวประมงเขาหวานคือเขาลงอวนไป

นี่เป็นภาพของการช่วยชีวิตนะคะ
ฉลามวานให้ออกจากอวนได้นะคะ
จุดนี้คือเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ใกล้กับเกาะรอกค่ะ

ดึงเจ้าฉลามวานตัวนี้ออกจากอวน
และปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
อาจารย์ทรนะคะเขียนข้อความนะคะ
อาจารย์ทรก็คืออาจารย์ทรธรรมรงนาวสวัสดิ์
รองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของทะเล

อาจารย์บอกว่าปล่อยทุกคืนหกคืนต่อกันหากเป็น
ริง ๆ การลงอวนล้อมแล้วไปติดฉลามวาฬหกคืนติดต่อกันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ยืนยันเมื่อคนหยุดสัตว์ทะเลออกมาร่าเริงจริงๆ คือเขาออกมาแหวกว่ายกัน สนุกสนานเต็มไปหมดเลยเออแสดงว่ามันมัน มันก็ ว่ายเนอะ
ในจุดที่มันไม่เคยไปก็มันไม่มีคนไปรบกวน
เออใช่แต่ว่าก็นี่แหละค่ะโชคร้ายนิดนึง
ก็คือเขาไปติดอวนเนี่ยนะคะแต่ว่าเขาก็สามารถช่วยออกไปได้เนี่ยนะคะ
แต่หลายคนมองว่ามันมีบางคนขึ้นไปจับเขาถีบ
เขาถีบเนี่ยมันถูกไหมอาจารย์ทร

เพื่อให้ฉลามวันได้หลุดออกจากอวนนี่เป็นการช่วยในช่วงฉุกเฉินที่ถูกต้อง
อาจารย์ทรบอกว่าดูแล้วดีใจมากที่ชาวประมงไทยรักฉลามวานเช่นเดียวกัน
เพราะว่าบางคนถ้าสมมุติแอบฆ่าก็ทำได้นะ
แต่เขาไม่ฆ่าไงเขาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ในภาพที่เห็นนี่มันคือสองเหตุการณ์ อ่าสองเหตุ
ส่วนเป็นสองเหตุการณ์
และอย่างที่อาจารย์ทรบอกว่ามันเกิดขึ้นทุกคืนหกคืนติดต่อกันแล้วนะคะ

อาจารย์ทรบรรยายว่าตะลึงจริงครับ
พยูนที่บ้านเพแถวหาดสวนสนจังหวัดระยอง
เมื่อสักครู่ถ้าเป็นภาพแรกนะมันใกล้ฝั่งมากเห็นฝั่งไหมคะ
มันเข้ามาใกล้ฝั่งใกล้ฝั่งมาก
จุดนี้คือสวนสนระยองค่ะ
หากบอกว่าคนหยุดสัตว์เริงร่าอันนี้แหละของจริง
เพราะไม่มีรายงานเจอพยูนที่บ้านเพมานานมากแล้ว
ผมว่ามันอยากจะขึ้นไปอาบแดดตรงตรงริมหาด เอาใจจริง
เขาก็อยากขึ้นไปเนอะ
ไปช่วยกันดูแลคนอย่าให้อึดอัด
ดูแลเรือให้อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมแบ่งทะเลคืนเจ้าของบ้านเขาบ้าง

ทะเลไทยจะมีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอน
เนอะนะฮะอย่างต่างประเทศที่เราจะเคยเห็นข่าวเนอะ
เพนกวินไปเดินในถนนบ้านคนอะไรแบบนี้

ก็เป็นภาพที่สัตว์เขากลับมาเริงร่างจริงนะ
นี่เขาเรียกว่าคืนความสุขให้กับสัตว์น้ำ